คุณผู้ชมคะมากันที่สาวงามคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ตอนนี้เนี่ยกำลังเจอดราม่าเล็ก
น้อยยังไงยังไงคืออย่างนี้คุณน้ำหนักเธอเนี่ยขึ้นนิดหน่อย
ก็เลยมีคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นห่วงเป็นใยว่าเออกลัว
หุ่นจะพังไม่สวยไม่ปังถึงวันชิงมงกุฎจักรวาล
งานนี้เจ้าตัวบอกเลยว่าไม่น้อยค่ะไม่เป็นไร

แถมยังไม่มายที่ชุดชุดที่ใส่ถ่ายแฟชั่นในแมกกาซีนดังเนี่ย เป็นชุดที่ซ้ำกับรุ่นพี่นางงามคนอื่นๆแทบทุกชุด อ่า อืม คือยังไม่รู้เลยว่าประกวดที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่ก็เลยยัง